คุณผู้ชมฮะจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในการชุมนุมเมื่อวานนี้นะครับ
วันนี้มารับฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายกันหน่อยนะฮะ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ

ครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุระทึกเกิดขึ้น ก็ถือว่า ระบบการควบคุมสถานการณ์
การบริหารจัดการของม็อบราษฎรเขาทำได้ดีในระดับหนึ่ง
ก็คือว่าควบคุมสถานการณ์ได้ในระยะเวลากระชั้นชิด
ไม่เกิดเหตุโกลาหลตะลุมบอนกันให้มันมีเหตุอันไม่พึงประสงค์มากขึ้นกว่านี้
ส่วนใครเป็นคนทำเนี่ย อันนี้สำคัญครับ ตำรวจอย่าเพิ่งปากไวบอกว่า
กลุ่มอาชีวะมีความขัดแย้งกันเอง ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ไม่น่าห่วง
แต่มันน่าห่วงตรงที่ว่า อาจจะมีคนมือที่สามหรือเป็นกาดอาชีวะ
ที่เคยเข้าร่วมชุมนุมกับอาชีวะปกป้องสถาบันแฝงตัวเข้ามา
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย น่าห่วงครับ น่าห่วงว่าการชุมนุมครั้งต่อไป
จะควบคุมสถานการณ์จะตรวจตรากันยังไงไม่ให้มีเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมาอีก
อย่าลืมว่าตอนชุมนุมตอนแรกแรกเนี่ย เหตุแบบนี้มันไม่เกิด
เพราะว่าตอนนั้นความขัดแย้งของคนยังไม่มีมากเท่ามาถึงจุดนี้
ณขณะนี้เนี่ยความขัดแย้งระหว่างกลุ่มชุมนุม ของม็อบราษฎร กับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย
มีความขัดแย้งมากขึ้น ความขัดแย้งมันเดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่า
กำลังจะเป็นปฏิปักษ์กัน มันจะเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้
แต่บรรยากาศมันเดินมาถึงจุดนี้ ฉะนั้นเมื่อเดินมาถึงจุดนี้
สถานการณ์มันน่าห่วงว่าการชุมนุมครั้งต่อไป แล้วถ้าแฝงตัวเข้าไปอย่างนี้
ไปก่อเหตุไปก่อให้เกิดสถานการณ์ เพื่อให้เห็นว่าผู้ชุมนุมมีปัญหากันเอง
ทะเลาะกันเองมีเรื่องกันเอง และจะนำไปสู่ วัตถุประสงค์เรื่องนั้นเรื่องนี้
อันนี้น่าเป็นห่วงมาก สถานการณ์เราบ้านนี้วันนี้มันถอยกลับไปเมื่อ
คล้ายๆกับสิบกว่าปีที่แล้ว สิบกว่าปีที่แล้วก็มีความแตกแยกแบบนี้
แล้วก็แตกแยกกันมาเรื่อย ประเทศชาติบอบช้ำ ประเทศไทยติดลม
เดินหน้าไปไม่ได้การพัฒนาการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
การพัฒนาประเทศเหมือนติดลมก้าวขาไม่ออก
เขาจึงพูดกันว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาสิบกว่าปี
เราซึ่งเป็นประเทศที่อยู่แถวหน้าของอาเซียน แต่ว่าระยะหลังๆ
เมื่อไปเปรียบเทียบการพัฒนาด้านโน้นด้านนี้ เราอยู่กับที่
แล้วมีประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน ก้าวเดินข้างหน้านำเราไปด้วยซ้ำ
อันนี้ก็ที่ทราบกันอยู่ฉะนั้น เราไม่ควรจะมีสถานการณ์ที่จะก่อนำไปสู่ความแตกแยกแบบนี้
แล้วไม่ควรจะมีเหตุที่อันไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นมาอีก
อันนี้น่าห่วงครับว่า ถ้า มีการแสดงตัวเป็นปฏิปักษ์แล้วแฝงเข้าไปในที่ชุมนุมแล้วดูกันไม่ทันแล้วควบคุมกันไม่ได้
เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุอะไรขึ้น หรือจะทำให้ว่าการชุมนุมมันเป็นเรื่องน่ากลัว
พ่อแม่ผู้ปกครองจะได้ห้ามลูกว่าอย่าไปนะ การชุมนุม เป็นเรื่องน่ากลัวสถานที่ชุมนุมไม่ปลอดภัย
วัตถุประสงค์อะไรก็ตามแต่เพราะอย่าลืมว่าการชุมนุมคราวนี้ มีนักเรียน นักศึกษาเข้ามาเยอะ
เมื่อวานก็เห็นภาพว่ายังมีนักเรียนบางคน ไปไปอ่านหนังสือ ไปเตรียมตัวสอบอยู่ในม็อบด้วยซ้ำไป
ฉะนั้นสิ่งที่ต้อง ต้องแก้ไขกันโดย โดย อย่างจริงจังก็คือว่าเราจะหาทางออก ที่จะแก้ไขความขัดแย้งเหล่านี้ยังไง
ถ้าเราปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยวันหนึ่งมันก็เกิดเหตุไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นมาอีก
สถานการณ์ที่บอบช้ำอย่างนี้จะต้องมีการแก้ไขครับ แล้วก็ใครจะทำอะไรที่จะคลี่คลายสถานการณ์
แล้วก็เราก็นึกถึงว่าเออคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์ ที่ประธานสภา คุณชวนหลีกภัย เป็นคนเดินหน้าอยู่ในขณะนี้
ถึงแม้จะถูกมองว่า มัน มันถึงเวลามันเกินเวลาไปแล้วหรือยัง
มันเข้าภาษิตที่ว่ากว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้หรือยังหรือการตั้ง คณะกรรมการขึ้นมาจะมีประโยชน์อะไรเกิดขึ้น
แต่ว่าล่าสุด ประธานชวนหลีกภัยบอกว่า อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
การตั้งคณะกรรมการขึ้นมาก็ดีกว่าไม่ตั้งเลยอย่างน้อยได้มีเวทีพูดคุยกัน
ถึงแม้ว่าเราจะมองเห็นว่าโอ้โหสถานการณ์มันไปไกลแล้ว
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งฝ่ายอำนาจรัฐฝ่ายนายกรัฐมนตรีกับฝ่ายผู้ชุมนุมมันเดินทางนำ
ความขัดแย้งไกลเกินไปแล้วหรือยังที่จะกลับมาพูดกันแต่ว่าอย่างน้อยอย่างที่คุณชวนบอกว่ามีเวทีให้พูดกันก็ยังดี
แต่ที่สำคัญก็คือว่าคุณชวนบอกว่านี่แหละไม่ต้องไม่ได้เล็งผลโลด
สำคัญก็คือว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเขาคงไม่เข้าร่วม
รองวิษณุเครืองามบอกว่าถ้าตัวแทนผู้ชุมนุม
ที่ยืนอยู่คนละฝั่ง กับรัฐบาล ไม่เข้ามา อยู่ในที่เวทีปรองดองสมานฉันท์
อันนี้ก็ ก็จะไปไม่สู่เป้าหมายไม่เป็นประโยชน์
ฉะนั้นก็อยากให้เข้ามาแต่ส่วนที่วิจารณ์กันมากก็คือว่า
ถ้าฝ่าย รัฐบาลไม่มีความจริงใจ ต่อให้ตัวแทนจากกลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามา
ถ้ารัฐบาลไม่มีความจริงใจที่จะประนีประนอมแก้ปัญหาไม่มีประโยชน์ครับ
อาจารย์สุขุมนวลสกุลเคยบอกว่า องค์ประกอบ ของคณะกรรมการ
ใครจะเข้ามาไม่เข้ามาไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่ว่า ผล ของการหารือ
ผลของการหารือและหาข้อยุตินั้นเนี่ย เป็นที่ยอมรับและนำไปสู่การปฏิบัติไหม
ถ้าผลการหารือ ออกมาเป็นแนวปฏิบัติ แล้วคู่กรณีคู่ขัดแย้งไม่นำไปปฏิบัติ
ไม่มีประโยชน์เอาเข้ามาคุยยังไงก็ไม่มีประโยชน์
ฉะนั้นความจริงใจสำคัญที่สุดโดยเฉพาะฝ่ายรัฐบาลต้องแสดงความจริงใจให้เห็น
ต้องแสดงความจริงใจให้เห็นก่อนครับ มิฉะนั้นแล้วไม่มีประโยชน์
ความจริงใจหนึ่งที่จะต้องแสดงให้เห็นก็คือว่า กลุ่มผู้ชุมนุม เขามองว่าขณะนี้
การดำเนินการตามกฎหมายทุกมาตราทุกฉบับอย่างที่นายกประกาศแถลงการ
มันเดินหน้าอย่างเข้มข้นมาก การประกาศใช้
การใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสองดำเนินคดีกับผู้ต้องหาเจอเข้าไปทั้งหมดสิบสองคนแล้วครับ
เฉพาะแกนนำบางคนอย่างคุณเพนกวินเนี่ย เจอเข้าไป แปด แปดข้อหา
รองลงมาก็หกข้อหาห้าข้อหา และที่ถูกจับไปแล้วก็ยังประกันตัวไม่ได้ก็มี
ฉะนั้นการเดินหน้า ใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะการใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเข้ามาอีกในขณะนี้
กลุ่มผู้ชุมนุมเขามองว่าฝ่ายฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายนายกรัฐมนตรีไม่มีความจริงใจ
เมื่อวานนี้คุณสอศิวลักษณ์ อาจารย์สอศิวลักษณ์ อายุท่านก็มากแล้ว
แต่เมื่อวานนี้ท่านมา แล้วท่านขึ้นเวที แล้วก็เป็นหัวข่าวอยู่วันนี้ว่า
สศิวลักษณ์โผล่ ม็อบราษฎรความใหม่ไล่ตู่
แล้วก็มีหัวข่าวบอกสิบสองแกนนำโดนมาตราหนึ่ง
สศิวลักษณ์โผล่ม็อบ
ฉะนั้น ความเข้มข้นในการดำเนินการใช้มาตราหนึ่งร้อย
ถ้ายังเป็นอย่างนี้ ฝ่ายผู้ชุมนุมเขาบอกว่า
ที่นายกเคยประกาศว่าถอยคนละก้าว
แล้วที่เคยประกาศว่าพร้อมจะรับฟัง แล้วที่นายกบอกว่าตัวเองไม่ใช่คู่กรณีอันนี้มันจะเป็นปัญหา ที่จะนำไปสู่ว่า แล้ว
การเดินหน้า ปรองดองสมานฉันท์มันจะเกิดขึ้นยังไงนี่คือสถานการณ์ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งและขอปิดท้ายนิดหนึ่งเถอะครับว่า
ใครที่ใช้เส้นทางวิภาวดีมาตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย
ลงจากดินแดง แล้วจะท่านจะตรงมาลาดพร้าวไปดอนเมืองเนี่ย
ใครที่วิ่งอยู่เลนซ้ายสุด รถติดหนึบเลยครับ
วิ่งมาจนถึงใกล้ๆคลองบางซื่อใกล้ๆถึงสำนักงานของกลต.
จึงเห็นว่าอ๋อนี่คือต้นเหตุของรถติดท่านดูภาพในจอสิครับ
เขาเอาเครนใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย กินกินเลนเข้ามาสองเลนครับ
รถที่มาสามเลนสี่เลนเหลือเลนเดียวครับ แล้ว มาทำอะไรกันในช่วงเวลาแบบนี้ล่ะครับ
งานแบบนี้เนี่ยเขาต้องทำกันหลังเที่ยงคืน ช่วงเวลาที่รถมีน้อย
คนจะได้ไม่เดือดร้อนอันนี้ก็แปลว่า ผู้รับเหมา
มักง่ายเอาสะดวกเข้าว่าคนคุมงานซึ่งเป็นของกรมทางหลวงก็ช่วย
คนที่คุมเหนือไปกว่านั้นอีกก็สติไม่สมประกอบ แปลว่าทำให้คนเดือดร้อน
ขอปิดท้ายหน่อยเถอะครับวันหลังอย่าทำแบบนี้
คนเขาเดือดร้อนครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
รถติดหนักเลยนะ นะครับก็ต้องดูช่วงจังหวะเวลาด้วยใช่ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ